จะพาไปเจอกับสุสานหอยดึกดำบัน

มันประมาณสักสองร้อยกว่าล้านปีครับ

ลงพื้นที่ไปสำรวจซากแอมโมไนท์

เดี๋ยวจะให้ดูว่าหน้าตามันเป็นยังไง
ที่บริเวณลำห้วยทางในเขตพื้นที่บ้านไผ่ปงหมู่สี่
ตำบลเมืองไม้อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง
คือตรงนี้เนี่ยมันอยู่ห่างจากอบตเมืองมายประมาณสักห้าร้อยเมตร

แล้วนี่นี่แหละครับ

ซากหอยดึกดำบัน
หอยล้านปี

เพียบทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่

ทั้งหมดทั้งมวลเขาคาดว่าอายุมันเป็นล้านปีนะ
แล้วไม่ใช่แค่ล้านธรรมดาสักสองร้อยสี่สิบล้านปีได้

ว่าแล้วผมไม่ได้อายุเยอะขนาดนั้นน้องใบตอง
เอาไปถามผู้รู้อย่างท่านนี้

ท่านเนี่ยเป็นผู้อำนวยการส่วนสำนักธรณีวิทยาเขตหนึ่งลำปาง
ท่านก็บอกอย่างนี้ว่าได้รับรายงาน
ก็นำเจ้าหน้าที่มาจากสำนักสำนักงานธรณีวิทยาลำปางนะครับ
มาสำรวจซากหอยดังกล่าว
ซึ่งมีอายุตั้งแต่สองร้อยสิบล้านปีถึงสองร้อยสี่สิบล้านปี
และยังพบว่าซากหอยดังกล่าวกระจายอยู่บนหินผากว่าห้าชั้น
ในสภาพที่น่ายินดีนะค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ

คาดว่าไอ้ซากหอยดึกดำบันพวกนี้อายุเก่าแก่มากเลยนะ
และถูกตรวจพบในจังหวัดลำปางมากที่สุดด้วย

แล้วก็เบื้องต้นได้ประสานไปยังผู้นำชุมชนประชาชน

ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวและศึกษาเรียนรู้ซากฟอสซิล

แล้วเดี๋ยวขอศึกษาให้มันครบวงจรทั้งหมดก่อน
เดี๋ยวเกิดว่าเข้าไปทำอะไรซีซัว อืม
มันจะเกิดความเสียหาย

อย่าเพิ่งคิดว่าอยากไปดูอยากไปดูจังเลย
ใจเย็นเดี๋ยวให้เขาพัฒนาพื้นที่
ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่แบบว่ามันชัดเจนกว่านี้

จะได้ศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของจังหวัด

แลนด์มาร์คใหม่ที่เป็นสุสาน
หอยล้านปีเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็ได้นะคะ

โอ้อย่างเก่งก็หลักพัน มีตังค์แค่หลักพัน

ถอนหายใจทำไม เหนื่อยกับคุณ